พูดถึงกำลังใจของพี่หอยก็มาต่อกันที่กำลังใจของพี่หอย
แต่ตอนนี้ไปเป็นกำลังใจของคนอื่นแล้วนะคะ

ล่าสุดเขาร้องเพลงคนของเธอ

ไปดูซิว่าหวานเวอร์จนพี่หอยเนี่ยจะน้ำตาหยดหรือเปล่านะคะ
เป็นกังวล เออแต่ว่าเห็นแบบ คุณอยากให้มีคนร้องไห้บ้างใช่ไหม
นี้อย่าเพิ่งคิดไปไกลว่าเป็นงานเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานนะครับเพราะว่าดีกรีความหวานมัน

งานอยู่ท่ามกลางเพื่อนสนิทแล้วก็คนในครอบครัวมากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะ
มีช็อตสุดประทับใจด้วยคุณพ่อของสาวอุ้มเนี่ยขึ้นไปอวยพรวันเกิด
แถมฝากฝังตำแหน่งว่าที่ลูกเขยเออนะคะชัดเจนเลย
โพสต์ภาพกอดกับหวานใจก็มาพร้อมกับข้อความหวานซึ่งด้วยว่า
สุขสรรค์วันเกิดเบบีครับวันเกิดปีนี้มีน้องอยู่ด้วย
แล้วก็ปีต่อไปทุกปีเราจะมีกันตลอดไป

น้องภูมิใจในตัวแฟนน้องนะคะรักเบบี
โอ้โหนี่ถ้าไม่คิดเนี่ยว่าน้องสาวอย่างนิวเคลียร์เป็นฝ่ายสละโสดซะก่อน
เราก็นึกว่าคนที่จะสวมชุดเจ้าสาวเร็วนี้น่าจะเป็นคุณอุ้มลักษณะค่ะ

คู่นี้เนี่ยเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวแต่งงานต่อจากน้องเลย
เดี๋ยวรอกันปีหน้าแน่นอนคุณผู้ชมค่ะ